คุณผู้ชมนะรวมไปถึงนางงามรุ่นพี่คนนี้ค่ะพี่ออนออนอนง
รู้เลยว่าตัดสินไปแล้วแต่ไปไหนมาไหนเนี่ยคุยกับใครก็ยังนั่งเมา
เรื่องน้องแอนโทเนียไม่จบเพราะว่าในใจก็คือเชียร์น้องแอนโทเนีย
อยากให้สายสะพายไทยแลนด์คว้านางงามจักรวาลปีนี้คุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าพร้อมสุดแล้วแต่ก็นั่นแหละคุณผู้ชม
ผลมันออกมาแล้วก็ต้องเคารพผลการตัดสินของคณะกรรมการเขา

ออนก็บอกว่าถึงน้องจะพลาดมงปีนี้นะคะ
แต่ว่าก็ขอยกตำแหน่งนางงามจักรวาลของคนไทย
ให้น้องแอนโทเนียไปครองเลยจ้า

น้องแอนเนี่ยพร้อมมาก ถึงมากที่สุด
เราไม่รู้ว่าถ้าเราคัดเลือกสาวงามแล้วอะ
คนที่แบบว่า perfect อะต้องบอกว่า perfect ได้ขนาดนี้ไหมไม่น่าพลาดแล้วคือให้กำลังใจน้องแอนค่ะ นะคือ เราจะบอกว่าไงดีอะ
ทุกเวทีมันก็อาจจะมี

หลังจากนี้แล้วเนี่ยคือน้องแอนก็คือเป็นนางงามจักรวาลของคนไทยค่ะ

อีกหนึ่งเรื่องขอส่งกำลังใจให้พี่ออนก่อนละกัน
เข้ารับการผ่าตัดช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนาะ

เป็นผลจากการโหมงานหนักแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอ
หลังจากนี้ต้องหมั่นเช็คร่างกายแล้วก็รอผลตรวจชิ้นเนื้อ
พี่ออนบอกว่ากำลังใจดีเชื่อว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ

วันนี้พี่น้องกะเทยค่ะ

แฟนนางงาม เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
วันนี้เราไปต้อนรับน้องแอนโทเนียกลับบ้านเรากันคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ประมาณสี่โมงเย็นนะน้องแอนเดินทางถึงเมืองไทยคุณผู้ชม
แล้วก็จะมีการแบบว่ารถแห่ต้อนรับทุกอย่างขบวนต้อนรับใช่
เห็นบอกว่าประมาณสี่โมงครึ่งเนี่ยน้องจะเดินทางไปที่ท้องฟ้าจำลองนะคุณผู้ชมนะกรุงเทพนะ
แล้วก็ประมาณห้าโมงครึ่งจะมีการตั้งขบวนแห่
แอนโทเนียขบวนเคลื่อนจากบริเวณท้องฟ้าจำลองนะ
โซนเอกมัยทองหล่อพร้อมพงศ์แล้วก็อุทยานเบนจสิริ
ใครอยู่เส้นทางนั้นก็หลบเลี่ยงนิดนึงก็ได้เผื่อรถติด
หรือว่าถ้าอยากจะแวะไปเชียร์น้องแอนก็ไปกันได้เลยนะคะ
ยินดีต้อนรับน้องแอนกลับบ้านนะคะ
สิ่งสำคัญเลยนอกจากการต้อนรับเลขทะเบียนรถนะคะ

นี้ติดตามนะคะ ใช่แล้ว